กันต่อนะคะเป็นเรื่องเศร้าค่ะที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
มีการแจ้งอุบัติเหตุนะคะบอกว่าคนงานหักข้าวโพดเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ก็ไปค่ะ
เอารถเอาอะไรไปเพื่อที่จะไปขนย้าย
ชีวิตนะคะนี่แหละค่ะ เหตุการณ์นี้ตำรวจสภชนแดนค่ะได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ล้มนะคะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บนอนหมดสติ
ก็เลยเข้าไปพร้อมกับกู้ภัยนะคะนี่เป็นเหตุการณ์บนเทือกเขาปู่
บนถนนสายชนแดนบ้านซับเปิบอยู่ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์
ไปถึงก็พบศพของในพันธรมดีอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
ในสภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนที่หูซ้ายสองรู
หูขวาสองรูเหนือท้ายทอยอีกนับสิบรูค่ะ โอ้โห ครับ
เยอะจริงจริงนะคะลูกลูกชายผู้ตายเนี่ย

มารับจ้างหักข้าวโพดบนเทือกเขาปู่ซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณสามกิโลเมตร
พอสายเนี่ยเขาเอาข้าวกับน้ำไปส่งพ่อ
พอไปถึงไม่เจอพ่อแต่ว่าได้ยินเสียงหายใจดังฟืดฟืด
ก็เลยตามหาเสียงแล้วตามไปจนเจอ
พบว่าพ่อนอนไม่ได้สติอยู่ข้างก้อนหิน
ก็เลยโทรไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้พาพ่อขึ้นรถไถจะเอาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ไปไม่ถึงก่อนนะคะคือพ่อเสียชีวิตก่อน
ตอนแรกเขาเข้าใจว่าพ่อประสบอุบัติเหตุรถล้ม
มารู้ตอนที่เจ้าหน้าที่เขามาตรวจสอบนี่แหละค่ะ
ว่าพ่อถูกยิงจะเกิดจากอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ผมหันไปเจอก็เลือดออกปากออกหูแล้วนอนอยู่ผมก็เลยอุ้มวิ่งลงมา
วิ่งลงมาก็เรียกตะพุทธตะพุทธ

แล้วผมก็เอาใส่รถไถก็ขับมานี่
โทรมาทางบ้านบอกให้เขาแจ้งรถร่วมให้หน่อย

หมดลมหายใจผมก็ปั๊มปั๊มหัวใจมา
โหถูกยิงเป็นสิบแผลค่ะ

อันนี้คือคนที่ได้ยินได้ยินเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
บอกเขานั่งดื่มกาแฟอยู่แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
เชื่อว่านะส่วนตัวเขาเขาเชื่อว่าบอกว่าน่าจะเป็นพรานมาล่าหมูป่า

มันก็เหมือนกับว่าต้นไม้มันก็ไหวเนี่ยต้นมันสูงอะค่ะ
พรานก็อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหมูป่าก็เลยยิงไป
เนี่ยค่ะส่วนผู้ตายเนี่ยเป็นคนขยันทำมาหากิน
ไม่มีศัตรูหรือไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนนะคะ
ตำรวจตอนนี้ก็เลยเข้าไปตรวจสอบจุดที่พบผู้ตายครั้งแรก

พบหมอนรองกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หนึ่งอัน
ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
โอ้โหเนี่ยค่ะ
ตำรวจนี่ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ
แล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล